คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยศึกสายเลือดแหละครับ
คือคนพี่เนี่ยพูดลอยบอกไม่ชอบไปขี้ยาเลย
ส่วนคนน้องก็พูดต่อกลับไปลอยเหมือนกัน
ถึงจะขี้ยาแต่กูก็ไม่ได้ขอเงินมึง

พี่ชายคว้าด้ามเสียมตีหัวน้องจนตายคาที่
คุณผู้ชมฮะเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุคนในครอบครัวทำร้ายร่างกายกัน
จนมีผู้เสียชีวิตในพื้นที่หมู่สิบเอ็ดตำบลห้วยไม้

พบคนตายก็คือนายสิงหคารอายุห้าสิบสี่ปี
นอนเสียชีวิตอยู่กลางลานหน้าคอกวัว

ตรงนั้นพบอาวุธที่ทำให้เขาตายก็คือ
ไม้ด้ามเสียมยาวประมาณหนึ่งเมตร
มีคราบเลือดตกอยู่ข้างตัวของผู้ตาย
งไปประมาณยี่สิบเมตรมีผ้าขาวม้าเปื้อนเลือด

แล้วก็มีมีดขนาดยี่สิบขออภัยสามสิบเซนความยาว

ส่วนผู้ก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนคุณ
พี่ชายแท้ของผู้ตายชื่อว่านายลิขิต
อายุห้าสิบแปดปีไม่ได้หนีไปไหนด้วยนะครับ

ทีนี้สอบถามน้องสาวของทั้งคู่

ผู้ตายกับผู้ก่อเหตุพี่น้องคู่นี้

จากนั้นก็เริ่มมีการปะทะคารมกัน
โดยคนเป็นพี่ก็พูดลอยขึ้นมา

กับเพื่อนบอกโอ๊ยไม่ชอบเลยขี้ยาเนี่ย
ปรากฏว่าคนน้องก็ร้อนตัวแล้วฮะ

ทีนี้ตัวเองเป็นน้องสาวใช่ไหม

ให้พี่น้องเขาเลิกทะเลาะกันนะครับ

จากนั้นปรากฏว่าคนที่เป็นน้องชาย

ก็ขี่รถออกจากบ้านมาที่คอกวัว
เพราะปกติจะนอนที่นี่
แต่ทีนี้ตัวผู้ก่อเหตุขี่รถตามมา
และน่าจะมาทะเลาะกันอย่างรุนแรงที่นี่อีกครั้ง

และเกิดการฆ่ากันนะฮะ
มีน้ำใจ อืมไปเอาน้ำที่บ้าน

มาบอกว่าเดี๋ยวถ้าตำรวจมาอีล่า

เปิ้น เมาเหล้า เสพยา ยายก็เลยว่ามันก็ต้องตามกฎหมาย ก็เลยมามาพอ มาพอหมายถึงว่า

กลายเป็นการฆ่ากันของพี่น้องนะครับ

ของผู้ก่อเหตุเอาไว้นะฮะ

จนเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิตก่อนนะฮะ